เอาจริงก่อนหน้าเนี่ยตอนที่ทางภูมิใจไทยเนี่ย
เขามีการเชิญห้าพักไปพูดคุยกันครั้งก่อน
ก็มีการบุกไปที่เพื่อไทยแล้วนะคะ
จนกระทั่งนำมาซึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
มันรุนแรงที่มีภาพถึงขั้นที่ว่าไปกั้นรถ
เพราะดูว่าเอ๊ะเดี๋ยวทางแกนนำของพรรคภูมิใจไทยจะออกมาตอนไหน
แล้วก็มีการปะทะคารมด้วยนะกับคุณพิพัฒน์ เมื่อวานนี้นะคะ ใช่

วันนี้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยแบบขั้นสุดเข้าไปอีกค่ะ
จากครั้งก่อนว่าติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มแล้วนะคุณน้ำแข็ง
เอาให้ได้ทั้งภาพและเสียงเพราะว่าเดิมทีเนี่ย
กล้องวงจรปิดเพื่อไทยเก็บได้แต่ภาพเสียงไม่ได้
คุณรู้ไหมคะวันนี้เพิ่มกล้องเข้าไปอีกค่ะ
นี่นะคะบรรยากาศการรักษาความปลอดภัยค่ะในที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ
เจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการนำราวเหล็กแบบนี้มากั้นหน้าประตูทางเข้าสองชั้น
จัดกำลังรักษาความปลอดภัยประจำจุดเตรียมถังดับเพลิงมาจำไว้เพิ่มสองถัง
และเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าติดกล้องวงจรปิดเพิ่มค่ะ
ตรงบริเวณหน้าที่ทำการพักค่ะตั้งแต่วันศุกร์จริงๆ
ที่ผ่านมาเนี่ยติดไปแล้วแปดตัว แล้วก็มารวมกับของเดิมอีกเนี่ย ค่ะ
มีทั้งที่เป็นของพรรคเพื่อไทยเองเป็นของตำรวจทางสนมักกะสันมาติดให้ด้วย
ทั้งหมดตอนนี้มีกล้อง สิบหก ตัวแล้วนะคะคุณ
แล้วกำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณหน้าที่ทำการพรรคอย่างเข้มข้น
เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรอบที่ทำการด้วยคุณจากเดิม สิบหก คน ครับ
เพิ่มมาเป็น ยี่สิบ คนค่ะคุณคิง แล้วมีทั้งรปภที่เป็นทั้งผู้ชายและเป็นผู้หญิง
เพราะอย่าลืมว่ากลุ่มม็อบเนี่ยเขาจะมีทั้งเหล่าน้องผู้หญิงมาด้วยใช่ไหม
ก็เลยเพิ่มกำลังเป็นผู้หญิงเข้ามาด้วยเพราะอะไรคะเพราะวันนี้จะมีสองฝักสองฝ่ายที่จะบุกไปแน่ๆที่เพื่อไทย
โดยช่วงเวลาประมาณเนี่ยเขาบอกว่าจริงเริ่มต้นบอกว่าตอนแรก สิบเอ็ด โมง
ไม่แน่ใจความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวเอาภาพมาอัปเดตคุณผู้ชม
เพราะกลุ่มแท็กซี่นะคะนี่คือภาพทวงคืนความยุติธรรมนำกิจกรรมแสดงออกทางการเมืองไปถามสัจจะค่ะ
หลังตระบัดสัตว์คำพูดว่าจะไม่ร่วมกับพรรคที่มีรัฐบาลเผด็จการเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนา
ส่วนตอนเที่ยงจะมี สิบสอง ครอบครัววีรชนปี ห้าสาม อันนี้เขามาให้กำลังใจคุณตอนเที่ยง
ยื่นหนังสือให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยเพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จค่ะ
นี่ทางด้านของกลุ่มม็อบแท็กซี่นะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานี้การแถลงของเพื่อไทยและภูมิใจไทยคือสองไทยเนี่ยเขาบอกเขามี สองร้อยสิบสอง เสียงใช่ไหมฮะ
แต่ก็มั่นใจว่ามีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วอาจจะมีการเปิดเผยว่าจะมีพรรคไหนมาร่วมเนี่ย
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็ เดี๋ยวคงจะมีความเคลื่อนไหวแต่ระหว่างนี้เอง ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็เดินทางไปเยือนนะฮะ สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้านาทีไปดูกันหน่อยกันละกันครับ
กลุ่มแท็กซี่ทวงคืนความยุติธรรมที่เอาแท็กซี่มาจอดมีดอกไม้จันทร์มาวางถอดเสื้อค่ะ
มีผ้าแดงบรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไร ติดตามกับคุณสิริวัณรักษัตริย์เชิญครับ
ค่ะวันนี้หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีการทำกิจกรรมของกลุ่มทวงคืนความยุติธรรมนะคะ
ซึ่งเป็นกลุ่มแท็กซี่ที่เคยร่วมอุดมการณ์กับกลุ่มนปชมาค่ะจะเห็นได้นะคะว่าตอนนี้นะคะ
รถแท็กซี่หลายคันนะคะได้จอดตั้งแถวเรียงอยู่ที่ทำการพัก
เพื่อที่จะรอทำกิจกรรมอ่านแถลงการแล้วก็ พับถอดเสื้อสีแดงเพื่อที่จะใส่พานนะคะ
โดยนายวรพลแก้มขุนทศแกนนำที่ทวงคืนความยุติธรรมวันนี้ได้นัดรวมพลกันที่บริเวณหน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ
ทวงถามหลังพักเพื่อไทยไม่มีสัจจะทำคนเสื้อแดงอกหักซ้ำสอง
ไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยค่ะซึ่งภาพการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ
คุณวรพลก็บอกว่าเป็นการทำลายความรู้สึกแล้วก็ทำร้ายจิตใจของคนเสื้อแดง
ที่เป็นคนขับแท็กซี่เป็นอย่างมากค่ะมาพักเพื่อไทยวันนี้นะคะ
แล้วก็ เป็น ผู้ช่วยหาเสียงเป็นคนหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย
ที่อำเภอด่านขุนทศด้วยนะคะถ้ารู้ว่าจะไปจับมือกับ
ภูมิใจไทยแบบนี้ตนเองก็จะไม่ช่วยให้พักเพื่อไทย
ได้หนึ่งที่นั่งที่ด่านขุนทศค่ะไปฟังเสียงของคุณวรพล
แกมขุนทศแก่นำแท็กซี่ทวงคืนความยุติธรรมค่ะ
ถอดเสื้อแดง แล้วก็พับใส่พานทองแท้

ถวายคืนให้พักเพื่อไทยเพราะเสียความรู้สึกและเสียใจกับคนเสื้อแดง
ต้องสละชีวิตรักษาประชาธิปไตยให้นายทักษิณชินวัฒน์ค่ะ
แล้วก็คนขับแท็กซี่ที่มารวมกันในวันนี้นะคะ
ก็จะยึดคำมั่นนะคะว่าไม่ขอร่วมสังคกรรม กับพักเพื่อไทย
พร้อมกับจะขอวางดอกไม้จันทร์หน้ารถค่ะ
นี่ก็เป็นภาพสดนะคะที่มีการอ่านแถลงการนะคะ
แล้วก็มีการรวมกันของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะ
มีการถือป้ายข้อความนะคะที่จะสื่อถึงนายทักษิณนะคะ
แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่จะมีการทำกิจกรรมนะคะ
มีการวางพานก็จะนำเสื้อแดงไปคืนพักเพื่อไทยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบพักเพื่อไทยในวันนี้นะคะ
นอกจากบริเวณหน้าที่ทำการพักจะมีการคุมเข้ม
ก็มีตำรวจอารักษาและควบคุมฝูงชนจากกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งค่ะ
ครึ่งกองร้อยนะคะมาเตรียมความพร้อมบริเวณด้านข้างพักเพื่อไทย
หากวันนี้มีผู้ชุมนุมมาปิดล้อมหน้าที่ทำการพัก
ก็จะพร้อมสแตนบายในการทำหน้าที่ทันทีค่ะ
ซึ่งหัวหน้าชุดอคฝก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ที่ทำการพักเพื่อไทยไม่ใช่สถานที่ราชการนะคะ
วันนี้จึงไม่สามารถที่จะตรึงกำลังรักษาความเรียบร้อยได้เต็มร้อยนะคะ
แต่จะดูแลเรื่องความเรียบร้อยเรื่องของการจราจร
แล้วก็ดูแลเฉพาะจุด สำคัญเท่านั้นค่ะ
ค่ะนอกจากวันนี้จะมีกลุ่มแท็กซี่ทวงคืนความยุติธรรม
นะคะที่หลังจากจบกิจกรรมไปนะคะก็จะมีอีกกลุ่มนึงค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มสนับสนุนของที่จะให้พักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ก็คือกลุ่มญาติวีรชนค่ะจะมีตัวแทนมาให้กำลังใจพักเพื่อไทยนะคะ
ก็เลยต้องเลยวันนี้เนี่ยจะมีทั้งกลุ่มสนับสนุนและก็กลุ่มเห็นต่างนะคะ

นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่หน้าทำการหน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ
ศิริวัณณสัตว์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพรรคเพื่อไทยค่ะ